แต่เรื่องนี้สิคุณผู้ชมเราต้องตั้งใจดูให้ดี
เพราะว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
ถ้าเราไม่มีสติก็อาจจะทำให้เกิดพลาดพลั้ง
ผิดพลาดอะไรกันไปได้นะคะ
กรณีคุณพี่คนนี้สิเขาทำงานอยู่บนความเสี่ยงจนชินนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเหมือนกันค่ะ
พอดีขนาด นี้ นี่มันต้อง พ่อหนุ่มคน นี้ นี่ไงครับ เป็น ไง ดูภาพช้า อีกครั้ง ก็ได้นะ จริงๆ ค่ะ เห็น มา อยู่ ดีๆนะคะหัวทิ่

แล้วนั่นปูนซีเมนนะคุณผู้ชม

ปลอดภัยดีแล้วแล้วก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิม
ก็คงจะเขินหน่อยแล้วก็เจ็บนิดหน่อย
แต่ก็เชื่อว่าก็คงจะเป็นอุทาหรณ์ป้องกันตัวเอง

แล้วมันพูดถึงมันก็เสี่ยงจริงอะ
คือพี่เขาต้องเดินบนทางไม้แคบ
แล้วก็ต้องเข็นไอ้ตัว รถเข็น ขึ้น ไป นะ เรื่องนี้เป็น ภาพ จริง ไม่ได้ถ่าย ทำ เ ดูคุณ พี่นี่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
คุณผู้ชมเรื่องกินต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
ไม่ได้หรอกเรื่องนี้ต้องคัดสรรหน่อย
กินไปกินมาบางทีนะเฮ้ยหายวับไปกับตาเลย
เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ไม่รู้ อาหารหายเหรอ